ชนเข้ากับขอบราวสะพานพระรามสี่
ร่างของคนขับเนี่ยนะคะกระเด็นตกลงมาเสียชีวิตคาที่แบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดสักประมาณเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมา
ตำรวจสภปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี

ขอบราวสะพานบนสะพานพระรามสี่คนขับค่ะคุณผู้ชมเนี่ยตรงจุดเกิดเหตุนะคะกระเด็นตกลงมาหน้าเมเจอร์ปากเกร็ดเสียชีวิตคุณหมอตำรวจแล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบเนี่ย
ต้องนำร่างของผู้เสียชีวิตออกไป
ที่เกิดเหตุเนี่ยพบร่างของผู้ตายก็คือนายคมสรรสุนกลางอายุสี่สิบปี
สภาพศพนอนเสียชีวิตอยู่บนถนน
แขนแล้วก็ขาหักศีรษะแตก
ที่หลังเนี่ยสะพายเป้สีดำหนึ่งใบค่ะ
ข้างตัวพบเอกสารแล้วก็คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
หมวกกันน็อกตกอยู่บนตรงนั้นด้วยนะคะ
บนถนนพระรามสี่พบรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ล้มคว่ำตรวจสอบพบร่องรอยการเฉียวชนที่ขอบสะพาน
ส่วนบนพื้นถนนเนี่ยพบรอยครูดเป็นทางยาวเลยนะคะ
จากการสอบถามวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่อยู่ตรงจุดนั้น
เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่นั่งรอผู้โดยสารอยู่ที่วิน
ได้ยินเสียงดังโครมตอนแรกเข้าใจว่ารถชนกันฝั่งตรงข้าม
ในขณะที่หันไปดูก็มีเศษชิ้นส่วนของรถมอเตอร์ไซค
จักรยานยนต์นะคะลอยตกลงมาด้านบนสะพาน
หลังจากนั้นก็มีร่างคนตกลงมากระแทกพื้นเสียงดังตุ๊บ
เขาก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะขี่รถมาด้วยความเร็ว
ประกอบกับไม่ชำนาญเส้นทางทำให้เสียหลักหลุดโค้ง
ชนเข้ากับขอบราวสะพานจนร่างของผู้ขับขี่
กระเด็นตกลงมาเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนถนน
แล้วก็บนสะพานอีกครั้งว่าคู่กรณีมีการเฉียวชนมาก่อนหรือไม่

ส่วนศพของผู้เสียชีวิตตอนนี้ทางกู้ภัย
ได้นำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
รังสิตเพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
จุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะฮะมีลักษณะนี้แหละครับ
ขี่มาชนขอบทางกระเด็นตกลงไปข้างล่าง
หลายครั้งเราเสนอข่าวบ่อยครั้ง
ดังนั้นฝากให้หน่วยงานที่ดูแลเรื่องของเส้นทาง
เข้าไปดูด้วยนะฮะมันเกิดจากสาเหตุของถนนหรือไม่นะครับ